บอลทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่าเตรียมที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน

มีกวินนะครับกวินมาแล้วก็มุ้ยจะตามมา

มาถึงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ชนะทิพย์เนี่ยเล่นอยู่กับซัปโปโรแล้วก็ตอนนี้ทีมเพิ่งจะตกมาอยู่ที่ห้า
เดินทางมาปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าพอใจกับผลงานของทีมมาก
ในช่วงเล่นไป สิบสี่สิบห้า เกมของเจลีกเนี่ยส่วนร่างกายพร้อมสมบูรณ์
อุ่นเครื่องกับจีนนะครับเจบอกว่าจะตั้งใจ

แล้วก็ตอนนี้ชาทิพย์กลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิด
สัมพรานจังหวัดนครปฐมและจะมารายงานตัวตามกำหนดการ
ก็คือวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมเวลาสิบโมงสิบห้านาทีนะครับ
ฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดนี้นะครับย้ำกันอีกครั้ง
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ

เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ